คุณผู้ชมค่ะเราไปดูกันต่อเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะการแสดง ครับ
เขาเรียกว่ามโนราโหมโรงแบบโบราณ
เคยเห็นกันไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่าไปคุย
โอ้ยไรเหลือลายพี่เบ้า
คักอีหลีอาย เยี่ยมจริงๆฮู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสักสำเนียงเอาสักหนึ่งภาคคุณชิสา
โอ้โหดิฉันคือประทับใจจนพูดไม่ถูกมันไม่เป็นภาษา
โนรานี่ต้องภาคใต้สำเนียงใต้ยังไง

ไม่ใช่คือดูแล้วร้อยร้อยก็คือสนุก

เออเนี่ยคุณดูแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันต้องขออภัยชาวใต้นะถ้าหากว่าพูดไม่ถูกต้องเนี่ยนะ
แต่ก็อยากจะชื่นชมจริงว่านี่เป็นการแสดงที่ตื่นตาตื่นเต้นตื่นใจ
คุณดูค่ะใครเคยเห็นแบบนี้มาเขาเรียกว่าการแสดงมโนราหมโรงโบราณ
แต่คนในพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าออกพรานค่ะ
ก็คือการขอมาของตัวละครตลกให้ออกมาขับร้อง
แล้วก็พูดบทตลกเรียกเสียงฮาให้กับคุณผู้ชม
ก่อนที่จะเกริ่นเข้าบทชมนายโรงหรือบทหลักนั่นเอง
อย่างตัวละครหน้าแดงที่เห็นเนี่ยเขาชื่อว่าพรานชะมดปากคลองนะคะ
เป็นคนที่มีอุปนิสัยเฮฮาขี้เล่นร่าเริง
ก็ต้องได้ชมกันก่อนที่จะมีการแสดงหลักถูกไหม
ส่วนใครอยากชมการแสดงมโนราแบบโบราณที่มีความอ่อนช้อยสนุกสนานและร่อยแรงแบบนี้
ก็สามารถไปชมได้นะคุณผู้ชมที่งานประจำปีศาลเจ้าเฉ่งจุ้ยเก่งพัทธลุงค่ะ
เขาจัด สี่ถึงเก้า กุมภาพันธ์นะจะมีการแสดงมโนราโรงโบราณทุกค่ำคืนเลย
ทำให้เราได้เห็นศิลปะการแสดงที่หายากด้วย
เป็นเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันนะครับ ค่ะ